นี่ไงเป็นแบบว่าไวรัลที่มันดังฮิตมากที่เกาหลี
ดิฉันว่านี่เป็นการที่แบบว่าไปถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

แกซุกลูกจริงหรือเปล่ารวมไปถึงน้องชายคุณหน่องธนา
ภาพที่เดินจูงมือกันอันนี้ทำบุญด้วยนะ ใช่
เพราะว่าเรื่องไลฟ์สดไงตอนนั้นตกตกใจกันไป

กิ๊กกันจริงหรือเปล่าจัดไปเลยค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยเรามีลูกสาวสองค
หนึ่งคนมีเมียหนึ่งคนแล้วก็กล้ามหุ่นกล้ามบิ๊กมากเขาก็น่าจะเข้าใจผิดด้วยปนกับบางอันเขาก็พูดสนุกสนุกด้วยตามภาษายูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย โสด ไม่มีเมียไม่มีลูกครับผม ค่ะแต่ว่าชีวิตจริงยังโสดนะคะ ล่าสุดน้องน้องหน่องลงโยงไปกับคุณครูบูเนี่ยได้คุยบ้างไหมคะ อ๋อ ผมก็แค่
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ได้มีอะไร
เพราะว่าตอนนั้นคือหน่องกับน้องเขาเนี่ย
ไปออกรายการด้วยกันแค่นั้นเองครับก็คือเป็นตามรายการ ภาพที่เห็นจูงมือมันก็ในเนื้อ รายการ เออ ใช่เป็นเนื้อรายการครับผม ก็ไม่ ได้มีอะไร ก็ไม่ได้อะไร ทำไม เราเหรอ เชอรี่ก็เขาบอก